วันนี้นะคะกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมค่ะจัดพิธีรับพระไตรนะคะและพระฉายาลักษณ์พระราชทาน
เพื่อนำไปถวายแด่พระสงฆ์ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์นพเคราะห์และพิธีสืบดวงพระชาตา
เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบสี่ พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพัน
นายวีระโรจน์พจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานในพิธีรับผ้าไตรและพระฉายาลักษณ์พระราชทาน
โดยมีผู้บริหารข้าราชการสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศ
เข้ารับผ้าไตรและพระฉายาลักษณ์พระราชทานเพื่อนำไปถวายพระสงฆ์ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์นพเคราะห์
และพิธีสืบดวงพระชาตาเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบสี่ พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทั่วประเทศค่ะ
และพิธีสืบดวงพระชาตาเฉลิมพระเกียรติเป็นการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์
สร้างขวัญและกำลังใจให้ประสบกรณิกรที่เป็นพุทธศาสนิกชน
ได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
ให้สังคมเกิดความสงบร่มเย็นสันติสุขเกิดความสามัคคี
ด้วยการทำกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาตามโบราณประเพณี
โดยมีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติค่ะ
สำหรับกำหนดการพิธีสำคัญดังกล่าวในส่วนกลางจัดขึ้น สิบสี่ กรกฎาคมนี้
ที่วัดยานาวาเขตสาทรค่ะ ส่วนภูมิภาคนะคะได้ขอความร่วมมือจากทางจังหวัดค่ะ
คณะสงฆ์หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนร่วมกันจัดจังหวัดละหนึ่งแห่ง
ในช่วงระหว่างวันที่ เก้า ถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ค่ะ